คุณผู้ชมไปดูเรื่องของการทลายบ่อนกันหน่อยน่าตกใจมากคุณทัศนัย

หลายคนก็แตกตื่นกระโดดหนีกำแพงจนขาหักกันไป
น่าตกใจยิ่งกว่ามีแม่คนหนึ่ง
พาลูกน้อยสองขวบกับสี่ขวบมานั่งเล่นพนันด้วย
สุดท้ายลูกสองคนต้องนอนรอหน้าห้องขังให้ญาติมาอุปการะไป
คือจริงต่างจังหวัดเขาสามารถที่จะเล่นขออนุญาตพูดเล่นไพ่
เพื่อเฝ้าศพได้แบบว่าเหมือนชาวบ้านชาวบ้านกันแบบนั้น
ษณะที่เห็นตรงนี้นี่ลูกตงลูกเต๋ามันไม่ใช่ไพ่แล้วอะนะคะ
มณฑนทหารบกที่สี่สิบสี่และตำรวจภูทรปฐิวจังหวัดชุมพร
ส่วนที่กำลังกว่า หกสิบ นายจับกลุ่มนักพนันในงานศพ
ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลบางสนอำเภอปะทิวค่ะ
หลังจากที่สืบทราบมาว่ามีการเปิดบ่อนหลายวันแล้ว
พอไปถึงก็อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชม
เจ้ามือตั้งวงเล่นการพนันกันหลายวงนะคะ
พนันทั้งชายทั้งหญิงก็ล้อมวงเล่นกันอยู่เยอะแยะ
พอปิดล้อมจับกลุ่มหลายคนก็แตกตื่นวิ่งกระโดด

ในจำนวนนั้นมีคนที่ขาหักแล้วก็ถูกของมีคมบาด

เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำยังไงล่ะพาส่งโรงพยาบาลอีก
สุดท้ายจับกลุ่มมาได้ทั้งหมด หกสิบห้า คนค่ะ
เป็นผู้ชาย สามสิบสาม คนและผู้หญิง สามสิบสอง คน
ตรวจยึดอุปกรณ์การเล่นพนันได้เยอะแยะ
แล้วก็ได้เงินสดอีกสามหมื่นบาทด้วย

มีแม่คนนึงพาลูกสาววัยสองขวบกับลูกชายวัยสี่ขวบ

สามีก็ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดตัวเองมานั่งเล่นไพ่
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำเด็กสองคนไปนอนรอหน้าห้องขังด้วย

และต้องรอประสานญาติให้รับเด็กไปอุปการะชั่วคราวนะคะ
จากการสอบสวนเนี่ยมีนายวรพงศ์ครุฑชายันวัย ยี่สิบสี่ ปี
ญาติของผู้เสียชีวิตรับเป็นผู้แทนเจ้าภาพ
ก็เป็นคนจัดให้มีการเล่นพนันภายในงานศพ
ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
โดยมีกำหนดชาปนกิจวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมก็คือพรุ่งนี้
เขาจัดให้มีการเล่นพนันตั้งแต่วันแรกรวมทั้งหมด แปด วันด้วยกัน
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายล่ะค่ะ